ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อย

อุทัยธานีโอ้โหพอมารื้อข้าวของเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่าทำยังไงดีหน่วยงานจัดการหน่อยได้ไหม
เช้ามันก็มาเย็นมันก็กลับไปแบบนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านเนี่ยคือคุณฤทธิ์ไกรก็เล่าให้ฟัง
ชาวบ้านเขาอยู่ที่หมู่ห้าตำบลตลุกดู่
ร้องกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมาเลย
บอกว่าตอนนี้ลิงมันมาจากเขาปัทวี
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด
อยู่ในพื้นที่ตลุกดูนี่แหละ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ห่างจากบ้านของคุณฤทธิไกร

แล้วก็มารื้อข้าว ของมากินผลไม้ที่ปลูกเอาไว้อย่างมะม่วง สองตัวเลยเนี่ย
โดนกัดกินไปหมดเลยพืชผักอื่นด้วยดูสิคะ

เมื่อกี้มันปีนป่ายมันกระโดดไปที่หลังคาโอ้ยเสียงดัง
ซึ่งเดือดร้อนรำคาญแบบนี้ทุกวันจริง
แล้วคุณฤทธิไกรเขาบอกว่าอดีตเป็นคุณครู
สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย กรุงเทพสวยเลยมุมเนี้ย
หลังจากนั้นเนี่ยห้าปีก็ล้มป่วยเป็นอมพลึก
แล้วก็ต้องลาออกจากการเป็นครูเป็นอาจารย์มาอยู่ที่บ้าน
อยู่กันสองคนกับหลานค่ะเดินไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่
ลิงมาบุกบ้านแบบนี้อีกก็ไม่รู้ว่าจะไล่ยังไงนะ
ที่ตรงนี้ ซื้อที่ดินมาประมาณสามไร่
ก็วางโครงการเอาไว้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำรีสอร์ท
จะทำเป็นโฮมสเตย์แต่พอมันมีลิงบุกแบบนี้
ขนาดบ้านเนี่ยลิงยังบุกเลยแล้วคุณสืบสกุลนึกดู
ถ้าเกิดว่าสร้างเป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์เนี่ย

แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะเขาก็เลยเคยร้องเรียนไปหลายหน่วยงานแล้ว
แต่ว่ามันเหมือนเดิมเลยเช้ามืดปั๊บลิงก็มา
แล้วพอประมาณเย็นหน่อยก็จะกลับไปเขาปัทวี

อยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือแบบเร่งด่วนหน่อย

ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังหัวหน้า
สำนักประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตลุกดู
ติดต่อไปที่นายจักริดดวง จันทร์นะคะ ผม ก็ ช่วงนี้
บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแรง
ลิงจะไปรบกวนชาวบ้านเพราะว่าอาหารมีไม่เพียงพอ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางอบตเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ร่วมกับสำนักพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง จังหวัดนครสวรรค์
สังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
จับลิงสแหมดเนี่ยไปทำหมันแล้วส่วนหนึ่งนะ
แล้วก็มีการ ร่วมกับ สำนักงาน ท ทท.โอ้โหถึงว่าพี่ ลิง เป็น
จัดให้พื้นที่ตรงนี้เขาปัทวีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลิงพวกนี้จะมีครูมาฝึกให้
พอมีครูมาฝึกลิงแล้วก็จะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยว
ให้มาเที่ยวชมไงอันนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่นะคะ
แต่ชาวบ้านที่เดือดร้อนเขาบอกว่าอยากให้ดำเนินการเร็ว